นิกายเถรวาทแพร่หลายในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่กลางพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม
ดรพิริยะไกรฤกษ์นักประวัติศาสตร์ศิลป์พูดถึงรูปแบบของพระพุทธปฏิมาในนิกายนี้ว่า
มิได้รับอิทธิพลรูปแบบจากพระพุทธปฏิมาลังกาดังที่เคยเชื่อกันมา
แต่ได้พัฒนาการขึ้นเองในประเทศโดยได้รับอิทธิพลสายตรงจากประเทศอินเดีย
จะเห็นได้จากการปรับเปลี่ยนลักษณะพระพุทธปฏิมาประทับห้อยพระบาทพระหัตถ์ขวาแสดงธรรม
หัดซ้ายถือชายจีวรตามแบบฉบับของนิกายมหาสังคิกะในอินเดีย
ให้กลายเป็นพระหัดขวาแสดงธรรมแต่พระหัตถ์ซ้ายวางอยู่ที่พระชานุ
เช่นพระพุทธปฏิมาของอดีตพระพุทธเจ้าในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย